จุดเกิดเหตุคือหน้าผับแห่งหนึ่งจังหวัดเลย
หมดสนุกหนุ่มเที่ยวผับกาดกระโดดถีบ
หนุ่มอายุสิบเก้าค่ะยืนงงในดงพานบาธาของกาดแห่งหนึ่งนะครับ
ดงบาธาไม่พอมีไม้มาตีเขาด้วย
เขาบอกผมทำผิดอะไรช่วยบอกได้ไหมให้ผมได้เข้าใจ
เพราะผมเพียงแต่จะไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ที่โดนกระทืบสลบอยู่หน้าผับแค่นั้น
แต่คุณมาทำร้ายผมเนี่ยนะผมผิดอะไร

ไม่ออกมา คุณฟังผมกูบอกให้มึงออกไป พี่บอมใจเย็นพี่

งไหมคุณผู้ชมคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านี้หรือเปล่า
ทำไมทำไมถึงไปทำเขาขนาดนั้นน่ะเนี่ย
ทักษนัยทักดันัยนะคะน้องบอกว่าตกใจเลยนึกว่าเป็นคุณ
น้องบอกว่าคือคนเจ็บเนี่ยถูกกระทืบ
บอยู่หน้าผับแห่งเนี้ยโอ้โหแล้วไอ้น้องคนนั้นน่ะ
ที่เป็นคนเจ็บเนี่ยไปมีเรื่องกับกาดครับ
ผมเนี่ยไม่ได้รู้อีโนอิเน่เลยนะจะเข้าไปช่วยอืม
จะเข้าไปช่วยกลายเป็นว่าถูกกาดใช้เท้าถีบ
ใช้กระบองเห็นไหมในมือกาดนะคะทุบผมผิดเหรอ?
คนแรกที่เขาเข้าไปแบบก็ตะคอกเขากลับมาเลยแล้วผลักหน้าอกด้วย

น้องอายุสิบเก้าทักดันัยชนะผ่านแต่โดนผ่านซะแล้ว

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะหลังเกิดเหตุคลิปนี้นะเป็นหลักฐานอย่างดีเลย
ดันัยบอกว่าผมเอาไปแจ้งความแล้วนะพี่
ที่สพเมืองเลยต้องการเอาผิดกับกาดที่มาทำร้ายร่างกายผมนี่

น้องเล่าให้ฟังเพิ่มเติมบอกว่าคืออย่างนี้พี่
เรื่องของเรื่องเนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยนะไปเที่ยวผับแห่งเนี้ย
จนกระทั่งเวลาตีหนึ่งผับเลิกถูกแล้วเวลาผับปิดถูกไหม

ผมออกมานะหน้าร้านค่ะ
ผมเห็นชายคนหนึ่งเนี่ยมีปากเสียงกับกาด
จนกระทั่งถูกกาดทำร้ายร่างกายจนสลบ
ทั้งที่ผมไม่ได้รู้จักคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะ

เพื่อที่จะเรียกรถพยาบาลแล้วเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่กลับกลายเป็นว่าถูกกาดเข้ามาห้ามรุมเตะ
ใช้ไม้กระบองตีผมจนเจ็บ
ทั้งที่ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ผมไม่เคยมีเรื่องกับกาดไม่เคยรู้จักคนเจ็บ
แต่สิ่งที่ผมเห็นต่อหน้าต่อตาคือผมคิดว่า
ตอนนั้นคือกาดทำเกินกว่าเหตุไปไหม
ตัดสินใจแจ้งความเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับสรุปสรุปไปก็

น้องผมก็ไปดูคนเจ็บก็โทรหารถโรงพยาบาล
โทรหากู้ภัยอะไรก็ไม่ติดสักทีโทรไป
แล้วพี่ผมก็ไปห้ามก็โดนตีเหมือนกันแต่เขาก็ขอโทษแล้ว ครับ
แต่ผมก็ผมก็อย่างที่เห็นในคลิปแหละพี่
อ้าวเหรอไม่ใช่ทักดันัยคนเดียวนะคะที่โดนทีนเนี่ย

นี่คือร่องรอยที่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ก็ต้องไปตรวจร่างกายแหละแล้วก็เอาใบของแพทย์มายืนยันว่าบาดเจ็บขนาดไหน
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นการทำร้ายร่างกายนะ ใช่ไหม ค่ะ ใช่ กาดก็ต้องอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ นะฮะ